ผู้ต้องหาวัยสี่สิบปีที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำแล้วก็ถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเลย
เรื่องของยาเสพติดเรื่องของอาวุธปืนเรื่องของฆาตกรรมอำพราง
ใช้คำนี้เลยเพราะว่าพ่อเนี่ยเคยเป็นเจ้าของห้างห้างองค์วิสิต
พ่อเสียชีวิตไปแล้วแม่ไปอยู่ต่างประเทศ
เสพยาเสพติดแล้วก็ก่อเหตุเนี่ยฆ่าคนเฉลี่ยคือปีละศพ
แต่ทีนี้ห้างองค์วิสิตเนี่ยที่แต่ก่อนดังมากตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ
เป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ที่ซอยเพชรเกษมหกสิบสองทับสาม
รอบเขาเป็นคอนโดเขาเป็นอะไรกันไปหมดแล้ว
เป็นหลุมดำอยู่แปลงเดียวอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยลือกันว่าเป็นที่ดินต้องคำสาปของครอบครัวในไอซ์หีบเหล็กหรือเปล่า
เราให้สินแสดูให้สินแสเขาดูห่วงจุ้ยดูอะไรให้นะคะ
สินแสบอกว่าที่ตั้งของที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินที่สวยมาก
แก่การสร้างตึกสูงคอนโดแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้า
ไม่ได้เป็นที่ดินต้องห้ามหรือเป็นที่ดินถูกสาปตามที่หลายคนเข้าใจ
ประเด็นที่บอกว่าเป็นทำเลที่ดีแล้วทำไมมันถึงเหลือแค่นี้ล่ะ
ทำไมห้างองค์วิสิตต้องล่มสลายเป็นเพียงแค่ตำนานล่ะ
สินแสบอกว่าน่าจะอยู่ที่การบริหารจัดการไม่ดีไม่เอาใจใส่
ถ้ามองตามหลักความเชื่ออาจจะเป็นไปได้ว่า
บารมีของเจ้าของกิจการเสื่อมถอยมีของดีอยู่กับตัวแต่ทำตัวไม่ดี
ไม่สร้างบุญสร้างกุศลก็เลยเกิดผลกระทบแบบนี้
ชาวบ้านเชื่อกันว่าที่ดินที่ทำมาหากินไม่ขึ้น
ก็เพราะว่าเป็นการสาบแช่งของผู้หญิงที่เคยต้องไปทำงานเป็นสาวอาบอบนวด
แล้วก็เคยถูกทำร้ายร่างกายแล้วอาบอบนวดก็อยู่ตรงพื้นที่ตรงนั้นน่ะ
สินแสบอกว่าถามว่ามีส่วนไหมมันก็มีส่วนบ้างเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะคะถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ความแรงของเขาแรงแค่ไหนก็เขาถ้าเขาเจ็บปวดมากเขาทรมานมากเขาก็คงจะสาปแช่งคำสาปแช่ง
ถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้ในกรณีที่เจ้าของธุรกิจไม่ได้ทำบุญแต่มีการไปทำบาปไว้
ซึ่งอาจารย์ไม่ทราบว่าทำอะไรไว้บ้างนะคะสะสมมาเรื่อย
ก็อาจจะมีผลกระทบเหมือนกันในแง่ที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรก็มี
ถ้าพูดกันในหลักของเรื่องความเป็นจริงอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง
ไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะในการที่คุณทำธุรกิจคือตลาด
แล้วเกิดการซบเศร้าเกิดขึ้นอาจารย์คิดว่าในเรื่องของหลักการ
ในการบริหารตลาดของเขาน่าจะไม่ได้มีการพัฒนา
หรือเกิดการผิดพลาดแต่จริงเป็นที่ดินที่ดีมาก
ไม่มีไม่ได้ตั้งไม่ได้ต้องคำสาปแน่นอนค่ะ
แต่จริงแล้วที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีในทุนเข้ามาซื้อ
เปลี่ยนมือเจ้าของไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่ยังไม่สามารถก่อสร้างหรือทำอะไรได้เพราะว่าที่ดินอยู่ระหว่างการฟ้องร้องศาล
เพราะว่ามีเจ้าของใหม่อยากจะย้ายถนนสาธารณะเดิมของชาวบ้าน
ในพื้นที่ที่ตัดผ่านที่ดินของตัวเองจะย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่ง
ชาวบ้านเขาไม่ยอมเจ้าของที่คนใหม่กับชาวบ้าน
ก็เลยอยู่ระหว่างการฟ้องร้องกันอยู่ค่ะ
ดินตรงนี้ก็เลยยังรกร้างไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้
แม้ว่าจะเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วก็ตามนะคะ
ทีนี้ไปฟังเสียงชาวบ้านที่เขาอยู่

เขาบอกว่าตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมา
มีการเจอหีบเหล็กมีการเจอศพที่หนึ่ง
โครงกระดูกศพที่สองศพที่สามตามมา
เกิดขึ้นเยอะมากอย่างวันที่เจอศพวันแรกนะคะ
เขาบอกว่าลมเนี่ยนะพัดวูบแรงมากเหมือนพายุเข้า
เป็นร้อยร้อยห้องนะ คนย้ายออก คนเขาก็เช่า
คือคนย้ายออกกันเยอะมากตั้งแต่มีข่าวว่าเจอศพ
คือเขาบอกว่าลมพัดมาแรงมากตั้งแต่วันแรกที่เจอศพพัดแรงเหมือนพายุเข้า
และที่สำคัญพอลมพัดปุ๊บหมาในซอยทุกตัวพร้อมใจกันหอนโหยหวนชวนขนลุกมาก
แล้วไม่ได้หอนแป๊บแล้วจบนะคะหอนทั้งคืนเลยค่ะ
หอนไม่หยุดทั้งคืนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่าคืนนั้นเป็นคืนวันพระหรือเปล่า
คือคืนวันโกนเนี่ยเป็นวันที่พบหีบเหล็กซ่อนศพวันแรกมีลมพัดแล้วก็มีหมาหอนเหมือนกัน
แล้วอีกคืนที่เจอศพเนี่ยเป็นคืนวันพระโอ้โหนั่นหอนทั้งคืนหอนไม่หยุดหอนไม่จบไม่สิ้นเลย
อีกใจหนึ่งก็มองว่าเจ้าของโครงกระดูกก็คงดีใจแหละที่มีคนมาเจอร่างเขาที่มันถูกพันธนาการอยู่ในน้ำสักที
เขาก็จะได้เหมือนกับว่าหลุดพ้นอะ จริงหมามีเยอะกว่านี้นะ อันนี้เราจำลองให้ดูแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวก็ขนลุกแล้วนะคุณผู้ชมนะ ให้เขาหอนอีกสักทีอะ เนี่ย
ทีนี้เขาบอกว่าเขาก็ดีใจกับเจ้าของโครงกระดูกด้วยแหละว่าเออก็ดีใจที่ไปโดนจิตโดนใจให้มีคนมาบอกข้อมูล
ให้เจ้าหน้าที่เขามีการลงงมค้นหาศพอีกรอบหนึ่ง หวังว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตามหาญาติของศพทั้งสองศพที่ยังระบุตัวตนไม่ได้เจอแล้วเนี่ย
ก็อยากให้ญาติให้ครอบครัวมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปด้วยเขาจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีสักทีจะได้หลุดพ้นจากโลกมนุษย์จากเวรจากกรรมเนี้ย
แล้วก็เชื่อว่าที่หมาหอนเนี่ยมันคงจะเห็นวิญญาณวนเวียนอยู่ที่บ่อเนี่ย ที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด
ก็เหมือนอย่างกับไอ้เนี่ยคดีป้นทองเห็นไหมล่ะพ่อแม่เขายังเอาพระมาเชิญวิญญาณแต่ที่เนี่ยเขายังไม่ได้ทำไงลูก
ทีนี้มีเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันแปลกจริงๆนะเพราะว่าวันที่พบศพเนี่ยไม่วันโกนก็วันพระ
คุณผู้ชมลองตรวจสอบดูวันแรกที่พบศพน้องกุ๊กกิ๊กเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองเป็นวันพระ
มกราคมพบโครงกระดูกมัดกับประตูเหล็ก วันนั้นเป็นแรมเจ็ดค่ำเดือนสองเป็นวันโกน
มกราคมพบกระดูกเพิ่มอีกสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นวันนั้นเป็นแรมแปดค่ำเดือนสองเป็นวันพระ
และล่าสุด ยี่สิบสาม มกราคม พบศพยัดหีบถ่วงน้ำ วันนั้นเป็นวันโกนแรม สิบสี่ ค่ำเดือน

คือวันโกนเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งเดือนพระเขาจะโกนผมกันหนึ่งครั้งก็จะเป็นขึ้นกับแรมเจ็ดค่ำหรือสิบสี่ค่ำ
ส่วนวันพระเนี่ยก็จะเป็นขึ้นกับแรมแปดค่ำหรือสิบห้าค่ำ
คุณผู้ชมบอกว่าจากไม่กลัวไม่กลัวทีมข่าวเรานี่แหละทำกราฟิกซะโอ้โหบวกเสียงหมาหอนเข้าไปอีก